เป็นเหตุการณ์ที่นครสวรรค์คนขับรถสองแถว
เขาส่งคลิปมาให้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคลิปนี้ค่ะบอกว่าเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะก็ขับสองแถวด้วยกันทำร้ายร่างกาย
ก่อเหตุแล้วหลายครั้งก่อเหตุกับคนขับรถสองแถวหลายคน
ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเพราะเขาอ้างว่ารู้จักกับผู้ว่าราชการจังหวัด
นี่ค่ะผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยนะคะเสื้อเชิดสีดำเนี่ยนะคะ รู้จักผู้ว่า

รู้จักผู้ว่าแล้วไป แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นเขาเฉยเลยอะค่ะ

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับคนที่ร้องเรียนเข้ามานะคะ

คนที่เปิดประตูรถลงมาตามคลิปนะคะ
แล้วก็ถูกต่อยถูกทำร้ายคือสามีเธอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สามีมีอาชีพขับรถสองแถว
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถรับส่งผู้โดยสารปกติ

จู่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในโอ่งค่ะ
โอ่งก็ขับสองแถวเหมือนกันนะคะ

จนได้รับบาดเจ็บตามคลิปนี้เลย

นางอนุสรก็เปิดคลิปกล้องวงจรปิด

แต่ในโอ่งขับรถตามมาด่า

ครูที่โรงเรียนต้องห้ามอะค่ะ

โอ่งเนี่ยนะถมน้ำลายใส่หน้า

ผู้โดยสารเลือกขึ้นรถของเธอ
มากกว่ารถของในโอ่ง

ที่ผ่านมาเธอกับเพื่อนที่ขับสองแถว
ทนพฤติกรรมของในโอ่งมานาน

พฤติกรรมของในโอ่งเป็นแบบนี้

ผู้ชายคนสูงสูงอะนะคะ

แฟนหนูกับหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย

ในความคิดของหนูคนเป็นพ่อ
เขาก็ไม่ได้พูดหนูก็ไม่ได้รับรู้

โดนถมน้ำลายโดนขับรถเบรก
หรือว่าโดนปิดท้าย

หนูก็ไม่เคยพูดไม่เคยเล่าทำไมหนู

เพราะหลายครั้งแล้วที่ผู้อื่นทำ
แล้วคนอื่นทำมันก็เงียบไป

ตอนนี้ปัญหามันเริ่มบานขึ้นมา

แล้วเขาก็ถามว่าไปทำเขาทำไม
เพราะเขาไม่รู้เรื่องไงฉันเลย
ก็เลยต้องร้องผ่านสื่อว่า

เราจะแก้ไขปัญหาและยุติปัญหากันยังไง
ทีมข่าวของเราพยายามตรวจสอบข้อมูลทุกฝ่ายนะฮะ

หรือไปบอกเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ

ก็มีวินสีเขียวสีขาวสีส้มสีแดง

เขามีเรื่องไปทุกวินเลย

คุณสุชาดาก็ลองโบกรถสองแถวทั้งสีขาวสีส้ม
เพื่อจะได้คุยได้ถามด้วยนะฮะข้อเท็จจริงต่างนะครับ

เขาก็มีเรื่องไปทั่วนะขับรถปาดหน้าแกล้งเบรกให้ชน
ลงมาท้าตีท้าต่อยหนักสุดไปมีเรื่องกับเขาเนี่ย
พอสู้ไม่ได้ใช้มีดกรีดแขนตัวเองแล้วใส่ร้ายว่าถูกทำร้ายไปแจ้งตำรวจนี่ก็มีนะครับ
บางคนเนี่ยเอาเรื่องแจ้งความขึ้นศาลก็มีแต่ก็เห็นในโอ่งเนี่ยถูกแจ้งความอะไรยังไงไป

แกก็เบรกให้ชนตูดมั่งแกก็ขับแบบขับไม่ให้แซงนะครับ
เราแซงแล้วแต่พอเราแซงเขาก็หักออก เขาจะเป็นอย่างนี้นิสัยเขาคือ ใครทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ
แต่ว่าหนักก็คือแฟนของพี่เขา อ่าใช่ครับล่าสุด
กระชากลงมาต่อยใช่ก่อนหน้านั้นก็มีครับเขาก็เคยฟันกันมาแล้ว
แล้วเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาทำไมมาเบียดเบียนผู้หญิงล่ะ
ทั้งนั้นแหละโดยมากเขาจะเป็นมากที่สุดคือคนแก่กับผู้หญิงคือไม่มีทางสู้
ถ้าเป็นคนโตหรือว่าเป็นผู้ชายบางทีเขาก็เขาก็นั่นจริงแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่กล้าปะทะอีกไง
อืมเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะต่อสู้
กลัวว่าจะพลาดสู้เขาไม่ได้แล้วมั้ง
พูดว่าทุกคนโดนกันหมด เกือบทุกคันอะ อ่าแล้วก็ทำไมทนกันอะ
ไม่รู้เขาก็ มันไม่เราไม่ใช่นักเลงไงเราคนทำมาหากินน่ะ
เลย เลี่ยงไปไม่อยากยุ่งกับเขา
เราก็พยายามตามหาตัวในโอ่งนะฮะ
ทางผู้ที่เขาขับสองแถวแถวนั้นเนี่ยบอกว่าในโอ่งเขาอยู่วินสีขาว
จะขับหมายเลขห้านี่ตามจนเจอนะฮะ
คือวันนี้ตั้งแต่เช้าไม่ได้วิ่งนะฮะอ่า
ไปหาจนเจอนะครับจอดอยู่ข้างสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์แต่ไม่เจอตัวในโอกนะครับ
ชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้รถในโอ่งนะแต่ว่าไม่รู้ยังไงอะเขาเอาหมายเลขห้าเนี่ยมาจอดพัก
แล้วเอาสองแถวหมายเลขสี่ออกไปขับแทนนะฮะ
ก็ยังไม่เจอนะฮะเผื่อลุงโอ่งอยากจะชี้แจงอะไรยังไงเนี่ย
บอกเราก็ได้นะครับ อาจจะได้ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับใช่ค่ะ
ไปถามข้อมูลเรื่องที่ว่าเอ๊ะเห็นเขาบอกในโอ่งชอบไปอ้างว่า
รู้จักผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ก็ไปถามนายธนวัฒน์ยิ้มแฉ่มนิติกรชำนาญการพิเศษศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ก็ทราบว่านางอนุสรเนี่ยเขาเอาเอกสารมาร้องทุกข์แล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วนะครับกำลังตรวจสอบเอกสารอยู่ขอเวลาสักสิบห้าวัน
เดี๋ยวจะแจ้งผลไปยังผู้ร้องเรียนนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมไม่เพิกเฉยแน่หากใครมีความผิดจริง
ค่ะ อ่านี่ท่านผู้ว่าถ้าท่านผู้ว่าทราบเนี่ยท่านก็คงจะไม่สบายใจอะ

คือต่อให้รู้จักจริงแล้วไปทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ค่ะ